อันนี้ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ล่าเหมือนกันไม่ใช่ถังก๊าซ
เสื้อช็อปเข็มสถาบัน

ถูกต้องแล้วรอบนี้นะมาจอดดักแล้วอย่างนี้เลยค่ะ
อย่าเพิ่งงงอย่าเพิ่งงงภาพที่เอาให้ดูมันมีสองช็อตคุณผู้ชม
ไอ้ช็อตแรกก่อนที่ลูกศรเขียวอะ
หนึ่งนะอีกฝ่ายหนึ่งสามแล้วเห็นหนึ่งวิ่งไปหาสามไหม
อันนั้นเขาโดนเอาเสื้อช็อปเอาเข็มไปแล้วเขาจะไปชิงคืน
แต่พอจะไปชิงคืนโดนไอ้สามคนนี้ทั้งเตะทั้งต่อย
เสร็จแล้วปั๊บเนี่ยหลังจากนั้นมีคนเห็นแล้วไล่สามคนพวกนี้
ไปเออ เอาไปมึงอยากได้เอาไป คืน
แต่อีกจังหวะหนึ่งที่กลับมาแล้วมีใส่เสื้อส้มๆนี่นี่นี่อาวุธ นี่นี่ มาแล้ว อ๋อยึกยึก

พี่เบิร์ตมาถึงปุ๊บมีดไม้มาเลย
นี่คือกะมาซัดอีกรอบนึงไปเอาอาวุธมาเรียบร้อยแล้ว

ถ่ายภาพเก็บภาพเอาไว้ได้เลย
นี่เป็นเด็กอาชีวะนะแล้วยังไงอะมาดักชิงเข็มชิงช็อปกันอะ
แล้วเหตุการณ์อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยมันอันนี้อันนี้ตอนช็อตที่เจ้าของร้านไปไล่แล้วนะ
ไปไล่ปุ๊บเขากลับไปแล้วเขากลับมาอีกรอบนึงเอาพวกอาวุธมาแบบนี้ค่ะ
เอาเก้าอี้มา เอามาฟาดเอามาฟาดแบบนี้ เก้าอี้ทุ่มเลยอะ
คือพยายามจะแทงคนเจ็บเอาเก้าอี้ฟาดนี่ขนาดเจ้าของร้านยืนอยู่ด้วยนะ
แล้วหลังจากนั้นอ่าเสร็จแล้วปุ๊บมันก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป นี่คือที่ร้านกาแฟค่ะ
ที่บางกรวยนนทบุรี เหตุการณ์นี้เนี่ยนะฝั่งคนที่เป็นผู้เสียหายลูกศรเขียวๆเนี่ย
ชื่อว่านายยี่อายุยี่สิบปีค่ะเขาเป็นนักศึกษาสถาบันอาชีวะแห่งหนึ่ง
ที่นครปฐมไปแจ้งความแล้วนะ ที่สภ.อืมปลายบางแล้วก็เปิดแผล
ซึ่งเป็นหลักฐานนี่ให้คุณตำรวจดูเลยนี่แหละครับที่ผมโดนโดนทำร้าย
ฟาดโดนตีโดนเตะโดนต่อย เล่าให้ฟังด้วยวันนั้นน่ะผมขี่มอไซค์ไปเรียน
แต่อีกฝ่ายหนึ่งขี่ตามประกบบังคับให้ผมมาถอดเสื้อช็อปจะเอาเข็มเอาอะไรเนี่ย
แล้วผมก็เลยขี่รถไปที่ร้านกาแฟจะขอความช่วยเหลืออีกฝ่ายยังตรงมา
ยังจะมาขู่เอาเสื้อช็อปเอาเข็มจากผมอีก
ตอนแรกเขาก็ จะมาเอาช็อปแย่ง ช็อป ใช่ครับ เอาเสื้อช็อปเรา ครับเขาเขาพูดว่ายังไงบ้างตอนนั้น ก็ จะถอดให้ถอดเสื้อช็อป ก็ตกใจฮะ แล้วก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกด้วยฮะ เคยเห็นแต่ในข่าวไม่คิดว่าจะมาเจอกับตัวเองในชีวิตจริงฮะ ครับ
กล้องวงจรปิดเห็นไหมเขาไหว้แล้วนะไหว้ถอยไม่สู้แล้ว
แต่มีจังหวะนึงเนี่ยโดนต่อยจนกระทั่งแบบว่าต้องฮึดสู้

ท้ายก็ต้องยอมให้เข็มไป ใช่ แล้วคือน้องยี่บอกว่าอะไรนะเป็นประสบการณ์ครั้งแรก มันเป็นประสบการณ์ที่เลวร้าย

หรือว่าไอ้พวกนั้นมันจะกลับมาอีกรอบอะสิ
ถามคุณลุงเจ้าของร้านกาแฟหน่อยค่ะ
ลุงวันลบนะบอกว่าขี่รถมา
เห็นเลยเห็นน้องยี่กำลังโดนรุมอยู่
ก็ตะโกนไล่เอ้ยมาทำอะไรอะไปไปไปเลย
พ้นหน้าร้านเดี๋ยวจะแจ้งความแจ้งตำรวจให้หมดเลยนะ

พอตะโกนแบบนั้นสามคนนี้มันคงกลัวแหละพี่เบิร์ต

แต่ว่ามันไม่ได้กลัวจริงนี่มันวกกลับมาอีกรอบนึง

ทำร้ายเนี่ยทั้งฟาดทั้งตีแบบนี้เนี่ยนะคะ
ตำรวจบอกว่าอันนี้ โดนแน่นอนเลยคดีทำร้ายร่างกาย เนี่ยดูดิ
แล้วก็คดีบุกรุกด้วยบุกรุกอะไรอะร้านกาแฟไง
ทำให้เสียทรัพย์อีกรู้ตัวแล้วนะสามคน

ตำรวจบอกนะคะก็ต้องดำเนินคดีต่อไปค่ะ
ตามข่าวนี้หน่อยนะอยากจะเห็นหน้าเนี่ย

เออ ไอ้เสื้อไอ้เสื้อออกขาวๆหมวกขาวไอ้ตัวเนี้ยยึกเก่งเออ เออเนี่ยเนี่ย ยึกเก่งเหลือเกิน แม่ นะแล้วยี่ยี่เชื่อพี่นะ ยี่อย่าไปเอาคืน ที่เสื้อไร เดอร์อะ เนี่ย ๆเอา เก้าอี้ฟาดเนี่ย ใส่เสื้อไรเดอร์ เออ ครับ
นะครับอย่าไปเอาคืนแล้วปล่อยให้มันผ่านไประมัดระวังตัวถ้า
ไปเอาคืนเดี๋ยวไม่จบ เออแล้วพวกคนที่เป็นรุ่นพี่นะตัวดีเลยตัวยุยงส่งเสริม มรดกแบบนี้ไม่ต้องถ่ายทอด